ดีหนุ่มคนหนึ่งวัยสิบเก้าฉีดวัคซีนเข็มสอง
แรกไม่เป็นไรเข็มถัดไปก็ไม่ป่วย
ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ตายแถมได้ล้านด้วย
แต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่เงินล้านแต่กลายเป็นหัวล้านฮะ
เลยต้องออกมาโพสต์เฟซบุ๊กบอกเรื่องราวเรื่องนี้ครับ
อายุสิบเก้าเองนะฮะคุณบดินอายุสิบเก้าเป็นนักศึกษาปวสหนึ่ง
อยู่โรงเรียนเทคโนโลยีแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ต
ฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มหนึ่งเข็มสอง
แรกไม่เป็นไรเข็มต่อไปผมเริ่มล่วงแล้วฮะ
ผมเริ่มหลุดเริ่มร่วงจนกระทั่งหัวล้านทั้งศีรษะ
บดินบอกว่าตกใจมากเลยโพสต์ภาพตัวเองศีรษะล้าน
บอกว่าแพ้วัคซีนครับดีไม่ตาย ดีไม่ตายสี่แสนก็ไม่น่าได้
แสนไม่น่าได้เพราะอะไรได้ล้านหนึ่งมาแล้ว
แต่ไม่ใช่ล้านบาทกลายเป็นหัวล้านฮะเหตุการณ์นี้อยากดัง
แล้วล้านจริงคือล้านจากการที่ผมมันหายไปเลย
ลากผมมันก็ไม่เหลือแล้วฮะผมมันหลุดผมมันหลุดผมมันร่วงไปเลยกับเหตุการณ์นี้
บดินบอกอีกทีว่าฉีดวัคซีนซิโนแวคที่บ้านเกิดสองเข็ม
ที่บ้านเกิดก็คือจังหวัดพังงาเข็มแรกในฉีดไป ยี่สิบห้า มิถุนายน
ไม่เป็นไรเลยดีใจปกติเข็มแรกไม่เป็นไรเข็มต่อไปคือเข็มที่สอง
กรกฎาคมฉีดไปสามวันอาการเริ่มออก
ผมที่ยาวอะมันเริ่มล่วงพอมันเริ่มล่วงคราวนี้ก็
ไอ้ที่ร่วงไม่ขึ้นเลยพอไม่ขึ้นมันก็กลายเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นหย่อม
จากนั้นความเป็นหย่อมไม่มีหย่อมแล้วฮะขึ้นมาใหม่หรือเปล่า
มันพากันล่วงทั้งหัวเลย ร่วงทั้งศีรษะเลยแล้วไปหาคุณหมอ
คุณหมอก็ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้ผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนจริง
เพราะอะไรมันไปทำปฏิกิริยากับเม็ดเลือดขาว
ลักษณะจะคล้ายแบบนั้นเลยทุกวันนี้ก็ไปหาหมอทุกเดือน
ผมที่มันหายไปทุกวันนี้มันก็ยังไม่กลับมาสักเส้นเดียว

ผมไปหาหมอหมอนัดมาสามครั้งอะ ไปหาครั้งนี้ก็นัดมาอีก
ไม่ดีเลยครับไม่ดีเลยหมอก็บอกว่าไม่ดีขึ้นเลย
คือทรงทรงทรงอยู่อย่างนั้นอะไม่แย่ลงไม่ดีขึ้นอะ
เราเคยได้อ่านข่าวนะฮะว่าฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งเข็มสองฉีดแล้วป่วยฉีดแล้วตาย

แต่ว่ารอบนี้นี่คือครั้งแรกจริงที่เราอ่านข่าวครั้งนี้ว่าฉีดเสร็จแล้วผมหาย
แล้วหายคือหายแบบเกลี้ยงเลยฮะไอ้ตัวรากมันก็หายไปด้วยครับ
คุณบดินบอกก็ไม่รู้ว่าจะมีคนอื่นคล้ายกับคุณบดินหรือเปล่า
แต่ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนมันก็เขินอายไม่ได้อยากเป็นคนหัวล้าน
ต้องใส่หมวกไปนะครับก็ยังดีที่เพื่อนเนี่ยเข้าใจเข้าอกเข้าใจ
จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใครอะไม่รู้ไม่ทราบไง
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรวจสอบเรื่องนี้และช่วยเยียวยาคุณบดินทร์ด้วย
อายุแค่สิบเก้าเองกลายเป็นคนหัวล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ดูตัวเลขวัคซีนซะหน่อยนะครับเป็นตัวเลขของสิบเจ็ดพฤศจิกายน
ฉีดไป ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า โดสครับเข็มหนึ่ง สอง สามและก็เข็มสี่
ภาพรวมประเทศไทยเป็นเท่าไหร่แล้ว แปดสิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบแปด โดส
นับถอยหลังเหลืออีกหนึ่งเดือนกับอีกสิบสี่วัน
จะเข้าสู่เป้าหมาย หนึ่งร้อย ล้านโดสแล้วแต่ถ้าจะให้ดี
เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ให้ดูเข็มที่สอง อย่างน้อยต้องอีก สิบสอง ล้านโดส ใช่ค่ะ
ให้ทันภายในสิ้นปีนี้หรือ ห้าสิบ ล้านโดสสำหรับเข็มสองครับ ค่ะ